เรามาฟินมากินมาเที่ยวกันหน่อย
ในเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
นี่วันนี้พาไปฟินหลายที่

ถ้าหิวจะพาไปตรงนี้เลย

แต่เป็นอาหารเหนือแบบใหม่ที่ไม่ใช่เหนือธรรมดา

คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นโอมากาเซ
เห็นไหมเชฟมาทำให้กินเนี่ยเป็นคำ
คำเลยแต่เป็นอาหารเหนือนะ
เจอแต่อาหารญี่ปุ่นสุดหรูที่มีโอมากาเซ

ข้าวเหนียวปั้นแล้วก็ยัดอะไรลงไปในนั้นนะฮะ
นี่ครับเซ็ตโอมากาเซขายในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หก เมนูฮะใน
ในถาดตรงนี้นะฮะมีทั้งลาบหมูดิบลาบช้างสาร
ลาบเนื้อดิบลาบไข่มดแดงต้มเห็ดท็อป
แต่ที่สำคัญนั้นนะฮะก็มีคนมาทำให้
มาเป็นเชฟเสิร์ฟให้เป็นโอมากาเซแบบนี้นะครับ
เขาบอกโอ้โหร้านนี้ก็คือร้านช้างศาลนะฮะ
โครงการสันติธรรมพราซ่าที่ตำบลช้างเผือก

เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงแปดโมงเช้าคุณ

ดังนั้นใครอยากจะไปชิมนี่หน้าตาคล้ายอาหารญี่ปุ่น
แต่จริงเป็นโอมากาเซเหนือเจ้านะฮะ
เหนือเจ้านะฮะลองโทรไปได้นะ ศูนย์ ห้า สาม สอง
คนกินก็บอกลำแต้เลยครับมาเป็นคำจะเอี้ยครับ
คุณถ้าเกิดว่ากินโอมากาเซอาหารเหนือ
แล้วมันเผ็ดมันจะต้องจิบอะไรหวาน
ดื่มอะไรหวานดูดอะไรหวานหน่อยดีไหม

อย่าใช้คำว่าดูดกับถุงนี้
ดูสิคุณคุณคิดอะไร

ว่าคุณสืบสกุลถ้าเกิดว่าไปซื้อชาร้านนี้
คุณจะเจาะเจาะดูดข้างบนหรือดูดข้างล่าง
ผมเจาะข้างบนถ้าดูดข้างล่างเนี่ย
มันอาจจะแบบน่าเกลียดแปลกนิดนึง
คือเห็นอันนี้คุณเชื่อไหมว่าดังข้ามคืนเลยนะ

นี่ค่ะเป็นไอเดียของเจ้าของร้านชื่อว่าคุณดีน
คุณดีนเนี่ยนะขายชาดีนอยู่สาขาแยกลำไพ
อยู่ที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
ก็เล่าให้ฟังว่าจริงได้คลิปได้ไอเดียมาจากคลิปต่างประเทศ
คือเขาทำถุงแบบนี้ก็เลยลองมาทำ
ทีนี้ถามว่าทำยังไงต้องไปสั่งถุงที่โรงงานไหน
แล้วเขาบอกว่าอ๋อโรงงานอยู่ในครอบครัวเลยครับ
โรงงานของคุณพ่อเองคุณพ่อทำให้
แล้วเราก็เลยถามไงว่าเฮ้ยทำยังไงอะ
ปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ไปใช้เครื่องอุปกรณ์อะไรเลยนะ
ใช้สองมือนี่แหละในการดึงดึงถุงออกมา
ยืดถุงออกมาให้มันเป็นลักษณะแบบนี้คุณ
ต้องสั่งต้องผลิตเป็นพิเศษหรือไม่

มีไหมมีตอนคุณพ่อเขาดึงไหม

ก็ถุงธรรมดานี่แหละ ยื ด ยืดนิดนึง เอามา เสร็จแล้วปุ๊บ โอ้โ ห
คุณจะเอาไซส์ไหน ยาวแค่ไหน หรือจะสั้นกว่านี้ เออ
หรือตามขนาดอะไรก็ว่ากันไปนี่แต่มันดึงมาได้เท่านี้
ดึงแค่นี้ก็กลายเป็นถุงพิเศษรูปร่างแปลกและกลายเป็นจุดเด่นไปแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ตอนลองใส่น้ำให้ดูเห็นไหม
ตอนใส่น้ำเนี่ยมันก็จะออกเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วมีคนเขาซื้อร้านคุณดินไปนะ
แล้วดูดจนหมดแล้วคุณคือปรากฏถุงมันหด
ถุงมันหดเขาก็โพสต์ลงว่าหลังจากดื่มชาหมดแล้วมันจะเป็นทรงแบบนี้
ดูพี่เขาดิโอ้โหแต่ว่าหลายคนที่ถามมานะ
จะดูดจากข้างล่างหรือว่าจะเจาะหลอดเข้าไปข้างบนดี
ก็แล้วแต่วิธีที่ท่านชอบใจ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเจาะหลอดเข้าไปข้างบนก็พ
เออแต่นี่เขาบอกว่าเขาไม่ห่วงไอเดียนะ
เผื่อร้านอื่นจะเอาไปทำก็ได้เหมือนกัน

ใช่เนี่ยค่ะเผื่อใครจะไปอุดหนุนเนี่ยนะคะก็ไปได้เลย
เปิดสิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม

เมื่อวานแชร์กันในโซเชียลนะโด่งดังภายในข้ามคืน
คุณผู้ชมฮะมาดูนี่อีกผลไม้ฮะฟินแล้วก็ต้องกินผลไม้กันต่อ
เพราะว่าเมื่อกี้ไปกินอาหารคาวไปดื่มน้ำกินผลไม้
ที่นี่ผลไม้สดเด็ดได้จากต้นเลย
เขากำลังจะจัดงานนี่ครับจัดงานชวนมากินที่สวนเงาะแม่อาจ
โคกกลางตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
เป็นสวนผลไม้เปิดใหม่ของจังหวัดเลย
มีคุณพี่สมเสวิคารเป็นเจ้าของสวนนะ
เดิมทีปลูกยางพาราแล้วก็ถูกไฟป่า
ก็เลยหันมาลองปลูกผลไม้หลากหลายชนิด
ในสวนนะมีเงาะมีทุเรียนมังคุดกล้วย
ปีผลออกมาดีเป็นที่น่าพอใจ
ตอนนี้เงาะโรงเรียนเงาะพันธุ์สีทองกว่า สี่ร้อย ต้น
กำลังออกผลแก่เต็มที่เลยคุณดูสิ
สีแดงสดแบบนี้ดังนั้นเจ้าของสวนปิ๊งไอเดียเลย
ส่วนเงาะบุฟเฟ่คนละห้าสิบบาทกินไม่อั้น
ส่วนใครจะซื้อกลับบ้านก็สามารถซื้อได้เลยนะฮะ

สวนเงาะแม่อาจที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะครับ
เพราะหลายคนคิดว่าเงาะมีแต่ทางภาคตะวันออก
แต่มานี่ภาคอีสานก็มีนะฮะ ค่ะ
ทีนี้กินผลไม้ไปแล้วพาไปดูอะไรแปลกบ้างดีกว่าค่ะ
ตะภาพสีทอง พาไปดูหน่อย คุณ
ต้องดูเลยเพราะว่าทองจริง
คุณสีเขาสวยมากเลยนะแล้วมันแปลกตา
เราไม่ค่อยเห็นตภาพที่มันสีแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่หัวจะไปถึงหางเลยอะ
โอ้โหนี่กำลังคลานเข้ามาในวัดสว่างอารมณ์

ซึ่งทางพระลูกวัดบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
เจ้าตภาพตัวน้อยสีทองอร่ามเนี่ยคลานมาจากคลอง
ตอนนั้นเนี่ยทางพระลูกวัดกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
ตอนแรกก็คิดว่าจะปล่อยนะก็กลัวเหมือนกัน

ก็เลยเก็บมาเลี้ยงจนตัวมันก็โตขึ้นเรื่อยโตขึ้นเรื่อย

ขอดูเสร็จแล้วปุ๊บก็ขอเลขด้วยค่ะ
ถามว่าเนี่ยหลวงพี่หลวงพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตอนไปเจอไปเจอที่วัดเจอเมื่อไหร่เจอกี่โมง
หลวงพี่ท่านบอกว่าอ๋อเจอเมื่อวันที่ยี่สิบห้า

เหรอเลขอะไรผมไม่เห็นน่ะ
คุณผู้ชมตาดีคุณผู้ชมเห็นบอกต่อกันด้วยนะ

นี่ช่างภาพของเราก็พยายามซูมเข้าไปให้คุณผู้ชมดู
เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะ
ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่านะคะ
ทั้งหมดคือเที่ยงกินฟินเที่ยวที่เที่ยงนี้เอามาฝากกันนะครับ